ครับเรื่องราวของสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นไฟลามทุ่งนะฮะ
เนื่องจากว่ามีกระแสความไม่ไว้วางใจออกมาอย่างต่อเนื่องมันมีหลายสาขา
คุณพ่อคุณแม่ที่ส่งลูกไปเรียนสาขาอื่นบอกว่าต้องติดกล้องวงจรปิดให้ทั่วโรงเรียน
เพราะไม่มั่นใจว่าลูกเขาจะปลอดภัยหรือเปล่าหรือว่าเคยเกิดเหตุเหมือนกับสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์หรือเปล่านะคุณผู้ชมนะฮะ
ให้ไปดูเรื่องราวที่สารศาสตร์วิเทพราชพฤกษ์กันก่อนนะครับ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตลอดทั้งวันเขาก็มีผู้ปกครองทยอยเดินทางเข้าไปแจ้งความ
ที่สพชัยพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีให้เอาผิดคุณครูโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์อย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดทั้งหมดทั้งมวลมีครูถูกแจ้งความเอาผิดแล้วหกคน
มีครูเปิ้ลครูจุ๋มครูมาวินครูนิครูอิ้วแล้วก็ครูแพร่นะฮะ
ทางด้านของคุณพ่อของน้องกล้าวชื่อว่านายนรงอายุสามสิบสองปีเนี่ยก็บอกว่า
ลูกสาวเนี่ยถูกครูพี่เลี้ยงครูแววเนี่ยจับถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้ากลางห้องเรียน
หลังลูกปัสสาวะรถกระโปรงนะครูเนี่ยไม่ได้พาไปล้างตัวก่อนเลยฮะ
ดึงมาเปลี่ยนหน้าห้องลูกก็อายเหตุการณ์มันเกิดต่อหน้าเพื่อนเพื่อน
เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงกว่าสี่สิบคนถามว่าแบบนี้มันสมควรหรือเปล่า
ถ้าเป็นเราให้ไปยืนแก้ผ้าต่อหน้าคนสี่สิบคนอายไหมครับ

แต่เด็กเขาอาจจะพูดไม่ได้ไม่รู้คำพูดอย่างนี้ครับ
เพราะลูกผมถ้าอย่างมีแก้ผ้าถ้าจะวิ่งออกมาหน้าบ้านเขายังไม่แก้เลยครับ
จะออกมาข้างนอกถ้าไม่ใส่กางเกงเขาก็ไม่ออกเขาบอกต้องใส่กางเกงก่อนทุกวันนี้นะครับ
คุณพ่ออีกท่านหนึ่งคุณพ่อของน้องมะลินักเรียนชั้นอนุบาลห้องครูพี่เลี้ยงครูจุ๋ม
ก็บอกว่าลูกสาวก็ถูกเหมือนกันภาพที่เห็นเนี่ยถูกทุบหลัง
หลังที่ตอนกำลังจะเข้าห้องน้ำส่งผลให้ทุกวันนี้ทำให้ลูกไม่กล้าเข้าห้องน้ำ
ก็เลยชอบที่จะอั้นปัสสาวะแล้วก็ไม่อยากเข้าห้องน้ำเพราะกลัวว่าจะถูกทุบหลังแบบนี้แล้วก็เป็นแผลด้วยนะครับ
หนึ่งในผู้ปกครองเขาก็เล่าเหมือนกันว่าเธอมีลูกสาวสองคนเรียนอยู่ชั้นอนุบาลกับปฐมนะฮะหลักสูตรอินเตอร์
เพราะอะไรแน่นอนนะฮะทุกคนก็ได้ยินชื่อเสียงสารศาสตร์ก็ต้องเชื่อมั่นโอ้ต้องสอนดีต้องดีมีคุณภาพกับสารศาสตร์นี่ครับ
แม้ลูกของเธอไม่ได้ถูกทำร้ายก็ตามแต่ปัญหาที่เจอคือลูกสาวบอกนะฮะตลอดสองเดือนกว่าเนี่ยเรียนไม่รู้เรื่องเลย
เรียนอินเตอร์นะแต่ว่าครูต่างชาติที่สอนภาษาอังกฤษเนี่ย แล้วก็เป็นครูชาวอังกฤษเนี่ยสั่งให้นักเรียนลอกข้อสอบกัน
ไม่ต้องทำยูไม่ต้องทำนะยูเป็นลอกข้อสอบคนที่ทำได้ลอกไปเลย

แล้วมันหลักสูตรอินเตอร์ยังไง นะฮะแล้วตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดมาเปลี่ยนครูต่างชาติที่สอนภาษาอังกฤษหลักสูตรอินเตอร์ไปแล้วเนี่ยสี่คน ค่ะ
แล้วมันจะต่อเนื่องได้ยังไงส่วนตัวผู้ปกครองเขามองว่าโอ้โหนี่มันคือมันต้องใช้คำว่าไม่มีประสิทธิภาพ
ในการจัดจ้างบุคลากรให้ตรงกับสายงานที่เอามาสอนในวิชาชีพแล้วก็ไม่มีใบประกอบวิชาชีพด้วยนะครับ
อันนี้เป็นของสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เราตัดไปดูสารศาสตร์วิเทศบางบัวทอง
อีกสาขาหนึ่งของสารศาสตร์ นะฮะผู้ปกครองหนึ่งร้อยห้าสิบคนเข้าไปพบกับผู้บริหารของโรงเรียนขอดูกล้องวงจรปิด
เพื่อไปดูซิว่าลูกเนี่ยทำกับลูกฉันแบบนี้ไหมเหมือนที่ราชพฤกษ์หรือเปล่านะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยพบว่าโรงเรียนคุณผู้ชมครับ
ไม่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดที่สาขาบางบัวทองเลยนะครับ ค่ะ
ผู้ปกครองก็เลยยื่นไปสามข้อเรียกร้อง
คุณต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดในห้องเรียนทุกห้องทุกชั้น
ปรับปรุงบุคลากรและ สาม ต้องให้มีนักจิตวิทยาประจำโรงเรียนที่บางบัวทองด้วยนะครับ

ส่วนที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศ
ขอให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดเช่นเดียวกัน
และผู้ปกครองต้องสามารถดูได้อย่างเปิดเผย
ขอให้ชี้แจงคุณสมบัติของคุณครูทุกคนว่าครูที่ไปสอนลูกฉันเนี่ยมีใบประกอบวิชาชีพอย่างถูกต้องหรือไม่
ตัวแทนของผู้ปกครองท่านหนึ่งชื่อว่านายจตุเทพประทุมบอกว่า
ในส่วนของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศร่มเกล้าเนี่ยพบว่ามีนักเรียนถูกทำร้ายร่างกายแล้ว สาม รายครับ
ที่นี่โดนทำร้ายสามรายนะฮะรายแรกเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสามถูกคุณครูประจำชั้นทำโทษโดยการบีบคอแล้วก็กระชากตัวไปยืนหน้าชั้นเรียน
เพื่อนนักเรียนเป็นพยานได้นะจากการพูดคุยกันกับหัวหน้าครูก็ยอมรับว่าครูประจำชั้นคนนั้นกระทำผิดจริง
และโรงเรียนสัญญาว่าจะไม่ให้คุณครูคนนี้มาปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไปสอนอีก
รายที่สองนะฮะ ปีที่แล้ว นักเรียนชั้นป หนึ่งถูกคุณครูตีจนเกิดเป็นรอยเขียวช้ำ
ผู้ปกครองถ่ายภาพเป็นหลักฐานเอาไว้แล้วนะฮะแต่ว่าภายหลังก็มีการเรียกไปไกล่เกลี่ยกันก็จบไป
รายที่สามเกิดขึ้นกับลูกชายของนายจตุเองนี่แหละครับถูกคุณครูประจำชั้นชั้นอนุบาลสอง
ตีด้วยไม้บรรทัดอลูมิเนียมเป็นแผลยาว สิบสี่ถึงสิบห้า จุดด้วยกัน นะฮะ
ซึ่งได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับครูคนนั้นแล้วแล้วศาลก็นัดไต่สวนกันคำร้องในวันที่ห้าตุลาคมนี้นะฮะ
อันนี้เป็นความคืบหน้าทั้งหมดของโรงเรียนในเครือสารศาสตร์วิเทศ
มีเรื่องนี้จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังครับเมื่อวานนี้มีเพื่อนผมผมไม่เคยรู้นะครับว่าลูกเขาเรียนอยู่ในเครือสารศาสตร์
ญาติไม่บอกว่าที่ไหนก็ตามนะฮะเขาบอกว่าเบิร์ตรู้ไหมว่าตอนนี้ไฟมันลามทุ่งไปหมดแล้วยังไงคะ
คือเรื่องการถูกทำร้ายหรือเรื่องไม่ดีต่างเกิดขึ้นกับชั้นเด็กเล็กถูกไหมครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยมันถูกเหมารวมไปทั้งโรงเรียน เขาทุกข์ใจมาก ทุกข์ใจมากเพราะว่าไปไหนเพื่อนร่วมงานถามว่าอะไรรู้ไหม อ๋

ลูกเอาลูกลาออกยัง คนถูกถามมันเครียดฮะ อ๋อ พ่อแม่อึดอัดใจ
คือในชั้นอื่นเขาก็ไม่มีปัญหาเขาก็สอนเรียนกันไปได้
แต่เรื่องของประเด็นนี้ก็ต้องยอมรับแหละว่ามันเป็นประเด็นใหญ่ กระทบความรู้สึกของคน
นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันสะท้อนออกมานะครับที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูข่าวสารศาสตร์ให้รอบด้าน นะครับ เนี่ย
ถึงว่ามันเป็นเรื่องของความไว้วางใจแล้วล่ะ
พอพูดชื่อมาเขาไม่ได้รู้หรอกว่ามันคือสาขาไหนแล้วชั้นไหนก็คือก็เหมารวมไปหมดเลย
เอาจริงลูกดิฉันไม่เรียนสารศาสตร์นะคะแต่โรงเรียนโรงเรียนเอกชนดิฉันก็กังวลใจนะว่ามาตรฐานคุณภาพเนี่ยจะได้มาตรฐานหรือเปล่า
ใช่ไหมคะมีใบประกอบวิชาชีพครูไหม